ช่วงสักตีสองของยี่สิบเจ็ดตุลาคม
ตำรวจสพเริงนกทาได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ที่อำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธร
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชาย

ถูกแทงสิบแผลนะคะนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
ผู้ตายชื่อว่านายศักดิ์ชัยคำมัยอายุสี่สิบเจ็ดปี
คือผู้ตายเขาอยู่บ้านคนเดียว
ภรรยาบอกว่าช่วงเกิดเหตุภรรยาออกไปทำงานนอกบ้านพอดี
ไปรับจ้างชำแหละเนื้อวัวกับญาติอีกตำบลหนึ่ง
ส่วนลูกสาวยังเด็กอยู่อะค่ะไปนอนบ้านแม่ยายที่อยู่ใกล้กัน

คนที่ต้องถูกสอบปากคำคนแรกเลยก็คือภรรยา
เพราะว่ามีข้อมูลมาว่าก่อนหน้านี้เวลาสามีเมา
ก็ชอบทะเลาะกับภรรยาอยู่บ่อยทะเลาะกันบ่อยอะค่ะ
ก็เลยต้องคุยกับภรรยาก่อนว่าเอ๊ะมีใครที่ภรรยาสงสัยไหม
หรือภรรยาเกี่ยวข้องกับการตายของสามีไหมนะคะ
ตำรวจสพเลิงนกทาสอบสวนภรรยาของผู้ตายนางพิษสมัยต้นไส
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าสามีเป็นคนดื่มเหล้าเป็นประจำค่ะ
แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใคร
ทะเลาะก็ทะเลาะกับเธอเองนี่แหละ
เรื่องที่ นางพิสมัยเคยมีสามีมาก่อน
เรื่องนี้สามีคนปัจจุบันก็คือผู้ตายเนี่ยนะ
ชอบอยู่ดีก็พูดขึ้นมาเมาทีไรก็พูดขึ้นมาแล้วก็ทะเลาะกันบ่อย
แต่ไอ้ที่ทะเลาะกันเนี่ยไม่ได้แรงถึงขั้นลงไม้ลงมือ
ปกติแล้วภรรยาบอกว่าก็ไม่ค่อยได้คุยกับผู้ตายที่เป็นสามีคนนี้สักเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าตัวเองออกไปทำงานตั้งแต่เช้าทุกวันเย็นกลับบ้าน
ทุกวันเสาร์ก็ไปรับจ้างญาติที่เขียงเนื้อช่วยชำแหละเนื้อตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
เป็นการหารายได้เสริมส่วนตัวสามีที่เป็นผู้ตายเนี่ยค่ะก็รับจ้างทั่วไปในหมู่บ้าน
ภรรยาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองก็ออกจากบ้านไป ตอนหกโมงเย็น ไปรับจ้างชำแหละเนื้อ
ส่วนสามีผู้ตายเนี่ยค่ะก็ดื่มเหล้าจนเมา แล้วก็กลับเข้ามานอนในบ้านตามปกติ
ตีหนึ่งภรรยากลับมาถึงบ้านพบว่าสามีนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่แล้วนะคะ
ตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นมีแผลถูกแทงหลายจุดเลยอะค่ะเป็นสิบแผลเลยค่ะคุณผู้ชมที่กรามด้านซ้ายจุดหนึ่งที่หน้าอกสามแผล
ด้านหน้าด้านหลังที่ไหล่ที่คอ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับแม่ยายของผู้ตายนะคะนางเหลาจิตขยันอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ก็บอกว่าบ้านลูกเขยกับบ้านแม่ยายเนี่ยอยู่คนละหลังแต่ใกล้กัน

ก็เห็นผู้ตายเมาคือเมาทั้งวันคือทำงานก่อสร้าง
รั้ววัดก็กินเหล้าขาวกับเพื่อนกินไปด้วยทำงานไปด้วยค่ะ
ก็เห็นว่าเมาทั้งวันวันเกิดเหตุก็เห็นว่าผู้ตายกินเหล้ากับเพื่อนสี่คน
หมดไปห้าหกขวดนะคะแล้วก็กินอยู่แบบนี้เป็นประจำ
มันห้องมันเลยโอ๊ยไปแห้ง
ซึ่งทางด้านของนางพิลาคำไมพี่สะใภ้ของผู้ตายก็บอกว่าปกติผู้ตายกับภรรยาทะเลาะกันเป็นประจำแต่เป็นลักษณะของการทะเลาะกันแบบผัวผัวเมียเมียค่ะวันเกิดเหตุภรรยาของผู้ตายไปทำงานที่เขียงชำแหละเนื้อกับตัวนางพิลาเองตั้งแต่หนึ่งทุ่มกลับประมาณห้าทุ่มคือตัวนางพิลายืนยันว่า
ภรรยาของผู้ตายไปช่วยเขาทำงานจริงๆช่วงเวลาระหว่างนั้นน่ะนะคะ เป็นอาหารหลักกันประจำทุกวัน กิจวัตรประจำวัน
แต่สิปัญหาครอบครัวก็บ่จักแล้วแล้วอยู่คนละที่อยู่บ้านคนละบ้านเนาะ
คันบ่กินเหล้าก็นิสัยดีอยู่ แต่ว่าคันกินเหล้าก็อยากชอบโวยวายจักหน่อย
อยากสอบทะเลาะกับเมียนี่ล่ะกับคุณกับบ่ใส่ดอกก็สมัคร
ผู้ชายนี่ก็ได้มันบ่วันบ่หูจักคือกัน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะวันนี้ตำรวจภูทรเลิงนกทา
ก็เรียกภรรยาของผู้ตายเรียกแม่ยายไปสอบสวนเพิ่ม
ก็สอบสวนภรรยาเนี่ยตั้งแต่บ่ายจนค่ำอะค่ะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบสวน
ก็ได้เชิญพ่อของผู้เสียชีวิตญาติของผู้เสียชีวิตไปสอบเพิ่มอีกนะคะ
ทางรองผู้กำกับสพเริงนกทาก็เลยบอกว่าตอนนี้
ยังบอกไม่ได้เลยว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
ในที่เกิดเหตุไม่มีของกลางที่ใช้ก่อเหตุด้วย
ไม่มีหลักฐานอะไรเลยไม่มีคนเห็นเหตุการณ์เลย
ก็ต้องเรียกเพื่อนบ้านที่ร่วมกินเหล้ากับผู้ตายอะค่ะ
มาสอบปากคำเพิ่มแล้วก็ไปขอข้อมูลจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
พร้อมกับทางแพทย์ที่ไปตรวจที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครก่อเหตุ
แต่คาดว่าคนร้ายอาจจะลงมือเพราะโกรธแค้นอะไรแบบนี้
เพราะว่าแทงแบบสิบแผลหลายจุดมากนะคะ